คุณผู้ชมครับเวลาไปจอดรถที่ทางมันขึ้นเนินหรือว่าทางมันไม่เสมอกัน
ถ้ารถใหญ่รถมีน้ำหนักอย่างรถกระบะรถตู้เนี่ยดึงเบรกมือหน่อยเถอะนะครับเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้ฮะ

นะครับพยายามแล้วพยายามจะขืนจะเอาตัวขึ้นรถไม่ไหวครับต้านแรงรถทางลาดไม่ไหว
มกราคมครับเกิดขึ้นบนที่จอดรถเขาใหญ่ฮะนครราชศรีมารถตู้คันหนึ่งจอดรถเสร็จปั๊บคนขับก็ลงจากรถไม่กี่วินาทีครับรถไหล